หนุ่มลูกจ้างที่ก่อเหตุลวงแม่ค้าปลาไปฆ่าเนี่ย
เข้ามอบตัวกับทางตำรวจร่อนพิบูลแล้ว
สารภาพบอกว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับฝ่ายหญิง
ทั้งที่มีลูกแล้วแต่ว่าสามีนั้นติดคุกค่ะ
ระยะหลังเนี่ยฝ่ายหญิงยังแอบไปคุยกับชายหนุ่มคนอื่นนะคะ
บอกให้หยุดก็ยังไม่หยุดก็เลยเกิดความหึงหวง

นายธิรพงศ์สุวรรณพันธ์อายุ ยี่สิบหก ปีหรือออส
ใช้มิดแทงนางสาวสุมนตรามาสคิริวงศ์อายุ สามสิบแปด ปี

เหตุเกิดที่ถนนทางเข้าน้ำตกขุนพัง
อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยผู้ตายมีบาดแผลถูกเชื่อดที่ลำคอ

หน้าอกและหน้าท้องถูกแทง ยี่สิบสอง แผล

แต่สุดท้ายทนความกดดันของตำรวจไม่ไหว
เข้ามอบตัวเมื่อเช้าพร้อมกับพ่อแม่
หลังหลบหนีไปกบดันที่บ้าน
นางอุไรวันสุวรรณพันธ์แม่ของผู้ต้องหาบอกว่า

ดีกว่าหลบหนีแล้วอาจถูกจับตาย
ก่อนหน้านี้ลูกชายทำงานที่กรุงเทพ

รู้แค่ว่าลูกชายทำงานที่ร้านขายปลาในตลาด

เพราะเพิ่งรู้ว่ามีสามีอยู่แล้ว
เช่นเดียวกับพ่อของนายออสบอกว่า
ลูกชายคบหากับผู้ตายได้ราวสามเดือน
แต่เพิ่งไปทำงานด้วยกันไม่กี่วัน
คบมากันสามเดือนแต่ว่าทำงานไม่ไม่ได้ไม่ไม่กี่วันนะวินดูลูกครับไม่อยากให้ลูกหนี ลำบาก อยากลูกมอบตัวหนักเป็นเบาครับ เรารับสารภาพ ลูกก็ยอมลูก ลูกสารภาพหมด ก่อนเกิดเหตุนายออสโทรศัพท์ไปหาผู้ตาย

ผู้ตายจึงขอให้เพื่อนขับรถไปให้
ส่วนผู้ตายนั่งฝั่งของผู้โดยสาร

ก่อนจะเปิดประตูรถใช้มีดที่ติดตัวมา

ล้มลงและขาดใจข้างทาง
ก่อนจะถือมีดวิ่งหลบหนีหายไปในความมืด
โดยทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้ในที่เกิดเหตุ

โดยก่อนหน้านี้นางสาวสุมนตรามีครอบครัวแล้ว

แต่สามีต้องโทษคดียาเสพติดอยู่ในเรือนจำ

แปลเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง
แต่ระยะหลังรู้ว่าฝ่ายหญิงพูดคุยกับชายอื่น

ตัดสินใจนัดไปพบที่บ้านพัก
เพื่อเคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์ที่ค้างคา

ด้านนางสาวสุชีรามาศคีรีวงศ

ยังไม่รู้เหตุผลที่แท้จริง
คำพูดของแต่ละคนมันก็สามารถปรับปรำได้หมด

เพราะอะไรก็โหดร้ายกับสำหรับน้อง
นะเพราะว่าน้องมันเป็นคนจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหมือนใครมีปัญหา
ช่วยเหลือเวลามีเพื่อนก็ไปเลี้ยงสังสรรค์

ตัวในออสถูกตำรวจสพร่อนพิบูล
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ

อยู่ที่โรงพยาบาลนครศรีธรรมราช

เพื่อนำมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา

ก่อนนำไปฝังตามหลักศาสนาอิสลามต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน